คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นิดนึงอันนี้มันมีคำถามว่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะ
มีนักเรียนชั้นมหนึ่งกับเพื่อนอีกสี่คนไปขโมยชาเขียวกับขนมที่เป็นปลาเส้นนะคะ
ร้านค้าในโรงเรียนมูลค่าความเสียหายเนี่ยมันประมาณหนึ่งร้อยบาท
แต่ทางร้านเขาเรียกค่าเสียหายหนึ่งแสนบาทต่อคน

เรียกคนละหนึ่งแสนบาท
ทางผู้ปกครองของน้องนักเรียนก็เลยบอกว่าแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
คือทางโรงเรียนก็พยายามจะเจรจาให้ต่อรองว่าแสนนึงมันเยอะไปไหม
เหลือห้าหมื่นไหมอะไรแบบนี้นะคะ
ผู้ปกครองก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมที่มูล
นิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีค่ะที่ปทุมธานี
นะคะคุณพ่อของน้องคนหนึ่งบอกไปขอความช่วยเหลือกับคุณปวีนา
ลูกชายอายุสิบสามขอเรียกว่าน้องเอนะคะ
น้องเอเนี่ยไปขโมยของในร้านค้าในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาวจริง
เมื่อวันที่แปดธันวาคมเป็นร้านสหกรณ์ในโรงเรียนนะคะ
น้องเออยู่มหนึ่งพาเพื่อนไปอีกสี่รวมแล้วเป็นห้าคน
ขโมยชาเขียวสี่ขวด และปลาเส้นหนึ่งห่อ
ทางร้านเรียกค่าเสียหายหนึ่งแสน
แต่โรงเรียนต่อรองให้ ทางร้านก็เลยยอมลดให้ครึ่งหนึ่งเลย
เหลือห้าหมื่น นัดให้จ่ายเงินภายในวันนี้ อ่า
ผู้ปกครองของเด็กสี่คนยอมจ่ายคนละห้าหมื่น
ไม่อยากให้ลูกมีประวัติเสียหายค่ะ
แต่คุณพ่อน้องเอบอกว่าโอ้โหพ่อเนี่ยทำงานรับจ้างอยู่ชนบุรี
น้องเออยู่กับยายน้องเอไม่กล้าบอกพ่อ
โรงเรียนโทรหาพ่อที่พ่อลางานจากชนบุรี
มาคุยกับทางโรงเรียนมาคุยกับทางร้าน
พ่อรู้สึกว่ามันเกินไปแล้วตั้งห้าหมื่นเนี่ยนะ

แต่ยังเด็กอยู่พ่อจะไปหาเงินที่ไหนมาให้
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมที่มูลนิธิปวีนาค่ะ
ทางโรงเรียนเขาก็ไปเจรจาต่อรองให้ครั้งแรก
ให้เหลือคนละห้าหมื่นบาทครับ
ซึ่งซึ่งผู้ปกครองเห็นว่ามันเยอะเกินไปอะครับผม
เพราะถูกมองว่าเป็นต้นเรื่องชวนเพื่อนไปขโมยของ

ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสหกรณ์โรงเรียน
จะเห็นว่ากลุ่มนักเรียนที่เข้าไปวันนั้นนะคะ
ภาพนี้นะคะก็มีกลุ่มนักเรียนไปซื้อของกันเยอะนะคะ

แล้วไปหยิบขนมอีกหนึ่งห่อเพื่อนคอยดูลาดเหล่า

แต่ก็มีเด็กที่เขามาซื้อของกันเยอะ

อยู่ในโรงเรียน ร้านสหกรณ์โรงเรียน ใช่
คือทางร้านเขามองว่าเด็กกลุ่มนี้

คนนึงดูหลัดเราคนนึงไปหยิบของ

ใช่ไหมเขาไม่ใช่ของโรงเรียนแบบแท้เลย

เจ้าของร้านเขารู้ทันไงพี่อุ๋ย

ขนมปลาเส้นอีกหนึ่งห่อมูลค่าหนึ่งร้อยบาท

โรงเรียนคุยให้เหลือคนละห้าหมื่นนะ

ไปคุยกับลูกสาวเจ้าของร้านค้าสหกร

บอกว่าก็เด็กกลุ่มนี้ก่อเหตุหลายครั้งแล้ว

คนนึงดูต้นทางคนนึงบังกล้องวงจรปิด
คนนึงยื่นของคนนึงแอบซุกของไว้ในเสื้อกันหนาว
แล้วเด็กกลุ่มนี้รู้มุมกล้องด้วยว่ากล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหนยังไง

เด็กกลุ่มนี้ก่อเหตุสองครั้งนะ

ก่อนหน้านี้ช่วงเดือนกันยายนก็เคยก่อเหตุนะ

คือก่อนหน้านี้ทางร้านเขาเรียกค่าเสียหายเท่ากับราคาของที่ขโมยไป อืม
แต่มันหลายครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นสิบครั้งแล้วทาง
ร้านเลยบอกว่าครั้งนี้เรียกให้มันสูงไปเลย

ผลค่ะ
จับได้หนึ่งหนึ่งในเด็กคนนั้นน่ะคือสามครั้งที่เราจับได้คาหนังคาเขา
แต่ครั้งครั้งครั้งก่อนก่อนอะครั้งหนึ่งครั้งสองอะ
เราบอกเขาว่าเอ๊ะทำอะไรแล้วเราก็ให้เขาซื้อขนมที่
เขาหยิบ แล้วเราก็ปล่อยผ่าน

เขาทำสำเร็จไปแล้วรอบแรก

เพราะทำมาแล้วตั้งหลายครั้ง

คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงส่งข้อความมาคุยกันได้ค่ะ
คุณมณีรัฐเจ้าของร้านก็บอกว่า

เอาจริงนะก็คืออยากจะคุยกับผู้ปกครองเด็กด้วยแหละ
เด็กกลุ่มนี้ก่อเหตุขโมยของอย่างน้อยคือเป็นสิบครั้งแล้ว
คือพอขโมยเสร็จออกไปคุยหน้าร้านว่าได้อะไรไปบ้างยังไงไปบ้าง
ก็เอาเงินมาจ่ายตามราคาที่ขโมยไป
แต่มันแต่มันไม่จบไงมันก่อเหตุครั้งแล้ว
ครั้งเล่าคราวนี้ที่เรียกเยอะเลย
จะได้คุยกับผู้ปกครองไม่ใช่คุยเฉพาะกับตัวเด็กที่ก่อเหตุนะคะ
พฤติกรรมเขาเขาได้แล้วเขาจะไปยืนหัวเราะอยู่ข้างหน้า

เขาจะหัวเราะว่าตอนนี้เขาได้กี่ชิ้นกี่อัน
ตรงนี้แหละ ไม่ได้ไกลเลยนะยืนอยู่ตรงนี้เลย

เขาจะดีใจว่าตอนนี้เขาเอาของเราไปได้กี่ชิ้น
ปกติสีจะทนได้แต่งวันนี้สีไม่ทน
เนี่ยพี่อุ๋ยเจ้าของร้านบอกสีไม่ทน
บอกปกติสีทนได้แต่คราวนี้สีไม่ทนแล้ว

พอขโมยของได้เหมือนดีใจเหมือนภูมิใจ

มหนึ่งก็ถือว่าโตพอสมควรแล้วนะ
ทีนี้ค่ะผู้มนุยการโรงเรียนก็คุยกับทีมข่าวนะคะ

คือหลักฐานชัดเลยเนี่ยสามคน
อีกสองคนมันหลักฐานมันยังไม่ชัดก็ถือว่าไม่มีความผิดก็แล้วกัน
ทีนี้เรื่องค่าเสียหายเจรจากับทางร้านแล้ว
ทางร้านบอกว่าลดให้ก็แล้วกันจากตอนแรกแสนนึงใช่ไหมคะ
ลดให้เหลือห้าหมื่นใช่ไหมคะเขาลดให้อีกนะคะ
เขาบอกเอาเป็นสองหมื่นห้าต่อคนจะได้เข็ดหลาบ
อาจจะหมายถึงคนที่ยังไม่ได้จ่ายเขาก็บอกจ่ายไปแล้วสี่ใช่ไหม

เหลือคนหนึ่งที่เขาบอกว่าโอ้โหเขาจ่ายไม่ไหวหรอก
แต่เขาบอกว่าอีกสองคนอาจจะไม่ผิดมันไม่มีหลักฐานชัด
หรืออาจจะต้องไปไปไล่ตรวจสอบกันดู
คือแต่แต่มุมหนึ่งน้องก็ต้องก็ต้องรู้นะว่า
ไม่ว่าจะโหของมากของน้อยที่ไหนก็แล้วแต่
ลักเล็กขโมยน้อยก็ไม่ได้มันผิดกฎหมายนะ
มันไม่ใช่แค่มูลค่าของสินค้าเนอะ
มันเรื่องของอุปนิสัยและเรื่องของจิตใจด้วยไง
แล้วมันก็เนี่ยเดือดร้อนไปถึงพ่อแม่ใช่ไหมฮะ

ส่วนทางร้านถ้าเกิดจะยังไงจะลดอะไรกันได้อีกก็อาจจะลองดูอีกหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน